มาดูเรื่องของการขายยาปลุกเซ็กแล้วก็ยาเสียสาว

เจ้าหน้าที่สามารถที่จะจับกลุ่มได้นะครับ
โดยของกลางที่ตำรวจได้นำมาแถลง
มียาอันปราโซแรมกว่า สี่หมื่น เมตร

หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อว่ายาเสียสาว
อกจากนี้ยังมียาปลูกเซ็กมูลค่ารวมกว่า สอง ล้านบาทนะครับ

แล้วก็สลิปรายการรับส่งสินค้ารวมหลายรายการ
ตำรวจภูทรภาคสี่เขาโชว์ผลงานเรื่องนี้

ตำรวจสืบทราบมาว่านางสาววราพรกองชนะอายุ สามสิบเอ็ด ปีเนี่ย

เปิดร้านขายยาบังหน้า
แต่ว่าลักลอบเปิดเว็บไซต์จำหน่ายยาเสียสาว
และอุปกรณ์เซ็กทอยต่างด้วยนะ

ตำรวจเขาจดจ้อง
เฝ้าติดตามพฤติกรรมมาแล้วระยะหนึ่ง
ก่อนที่ท้ายที่สุดเชื่อมั่นในหลักฐาน
ขอหมายสารเข้าจับกลุ่มนะครับ

ขายยาเสียสาวและอุปกรณ์เซ็กทอย
ผ่านทางเว็บไซต์มานานกว่า ห้า ปีแล้ว
เล็ดรอดสายตาตำรวจมาห้าปีแล้วเหรอ?
ท้ายที่สุดก็โดนแล้วฮะเนี่ยนะครับ

ก็บอกชื่อบอกอยู่แล้วค่ะ

จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหานะคุณ
เพราะว่าเคยถูกสภาวิชาชีพเพศรัชกร
เอาผิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในพฤติกรรมเดียวกัน

แต่ก็เคยทำผิดมาแล้วถูกเอาผิดมาแล้วเหมือนกัน
ครั้งนี้ถูกจับกลุ่มได้นะครับ
ตำรวจก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปแล้วครับ
เป็นเพศสัตว์ขายยาแล้วก็มียาพิเศษขายด้วย